ดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวการสู้ชีวิตของลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะ
น้องแนนบุรีรำเด็กปั้นครูสลาค่ะ
ต้องบอกว่าที่เห็นมายืนจับไมค์ร้องเพลงแบบนี้
เธอเป็นเด็กร้านสะดวกซื้อมาก่อน
คือทุกวันนี้ยังทำอยู่เลยนะคะนี่คือน้องแนนบุรีรำค่ะ
น้องแนนบุรีรำเล่าให้ฟังนะคะว่าวันที่ไปประกาศรางวัลลูกทุ่ง
วันที่เจอเธอเนี่ยเธอยังต้องขอแลกเวรกับเพื่อนเลยค่ะ
เงินจะมาก็ไม่มีคนจัดงานสงสารเลยโอนเงินค่ารถให้
ถามว่าน้องแนนอายไหมกับอาชีพเด็กขายของร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เธอบอกว่าเธอไม่เคยอายเพราะว่าชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้จริง
บางทีคนมาซื้อของอยากให้เธอร้องเพลงฟังให้ฟังเลย
คือเธอเป็นที่รู้จักเพราะว่าเธอเดินสายร้องเพลงไปประกวดตามที่ต่าง

ครูสลายังให้กำลังใจเลยบอกว่าอาแนนเธอสู้ไปสักวันหนึ่งเธอจะดังแน่นอน
แล้วน้องแนนก็เปิดใจกับเรานะคะว่าหนูจริงก็คือเป็นแบบเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
แต่ความฝันของหนูก็คืออยากให้ครูสลาแต่งเพลงให้
เอาไปฟังเรื่องราวการสู้ชีวิตของแนนบุรีรัมย์คนนี้กันเลยค่ะ น้องมันบ่ดี หรืออ้ายยังมีบ่พอ
ค่ะหนูทำงานเซเว่นค่ะพี่
แล้วก็เวลาว่างหนูก็จะชอบร้องเพลง
แล้วก็ประกวดตามเพลงตามรายการต่างค่ะ
บอกว่ามางานวันนี้คือต้องแลกเวรเพื่อน
ใช่ค่ะหนูก็ต้องขอบคุณคุณครูสลาค่ะ
ที่ว่าให้โอกาสหนูได้ทำเพลงกับคุณครู
แล้วก็เหมือนสารฝันให้หนูได้เดินในเส้นทางสายร้องเพลงค่ะ
วันนี้ครูสลาก็รู้ค่ะครูก็บอกว่าแบบยินดีด้วยนะ
หนูก็ไม่ได้แบบอายคนอื่นว่าเป็นแบบเด็ก

ก่อนที่หนูจะมาร้องเพลงเนี่ยคือแบบครอบครัวนี้แบบจนมากแบบแทบจะไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าพอหนูได้เดินเข้ามาในสายนี้ก็คือมันกับเฮียนในห้องแบบว่า

เพราะตอนนี้คือที่เหลือในชีวิตตอนนี้คือกำไรชีวิตน้องแล้ว
ใช่นะคะก็ติดตามเชียร์น้องได้นะคะ
มีช่องยูทูปของตัวเองทำกับพี่ชายนะคะ
ชื่อก็ตามนั้นเลยค่ะแนนบุรีรำแบบนี้เลยนะคะ

สักวันหนึ่งพี่ก็จะไปสัมภาษณ์น้องในฐานะแบบศิลปินสุดฮอตอะไรอย่างเงี้ย เออค่ะ

ครูสลาการันตีขนาดนี้โด่งดังแน่นอนนะคุณผู้ชมนะคะ